ต้องการให้ชัดเจนกันไปเลยนะคะว่าในส่วนของการถ่ายทอดสด
สมมุติเป็นการถ่ายทอดสดเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
ถ้าเอาพูดตรงไปตรงมาก็คือทีวีระวังมากเพราะเขากลัวโดนปิดช่อง
เขาใหญ่และเม็ดเงินมันสูงเราทราบกันว่าทุกคน

การเลือกถ่ายทอดสดของทีวีจะระวังมาก
มากจนแทบจะไม่ได้เห็นอะไรอยู่แล้วนะคะ
ในขณะที่ตอนนี้ที่โดนคือออนไลน์

เท่ากับว่าออนไลน์ต้องมีวิธีคิดเดียวกับทีวี

ถ้าแบบนี้คุยกันเหมือนพื้นฐานก่อนได้ไหมครับ

คุณมีศูนย์กลางก็คือสถานีของคุณ

องค์กรกลางก็คือตัวสันนีเนี่ยเป็นคนกรองว่าข่าวนะมีข้อเท็จจริงรองรับไหม

นะฮะเสนอมายังไงแล้วจะเสนอไปยังไงเนี่ยมีคนกรองให้เสร็จ
พอข่าวสารถูกกรองแล้วส่งไปยังผู้ฟังเนี่ยผู้ฟังเชื่อถือได้ว่า
อย่างน้อยเป็นข่าวที่ถูกต้องอยู่แน่
แต่ออนไลน์เนี่ยใครก็เป็นสื่อได้
ใครก็เป็นสื่อได้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการกรองเนี่ยมันจะน้อยมาก
มันอยู่ที่วิจารณญาณของคนออกซึ่งไม่เท่ากัน
เพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่าสื่อออนไลน์จะเสียเปรียบ
ก็ไม่ใช่เสียเปรียบดิก็แล้วแต่มุมมองนะฮะ
เพราะฉะนั้นสื่อออนไลน์เนี่ยผู้รับสารเนี่ยจะเสียเปรียบ
เพราะว่ามันไม่รู้มีคนกรองมาเปล่า
วันนี้เชื่อไปแล้วพอรุ่งขึ้นบอกมาว่า

เพราะฉะนั้นเวลาจะดูเรื่องสื่อออนไลน์กับสื่อหลักเนี่ยมันจึงไม่เหมือนกัน
เพราะสื่อหลักเนี่ยผมง่ายเนื่องจากท่านท่านกำกับตัวเองก่อนหนึ่งรอบ
มีองค์กรที่ดูแลอย่างดีมีการคัดกรองอย่างดี
แต่สื่อออนไลน์นี้ทุกคนเป็นสื่อได้หมดเพราะฉะนั้นอยู่ที่คุณไปรับจากใคร
แต่แต่นี่เราพูดถึงในกรณีเรื่องของการถ่ายทอดสดนะคะ
เพราะเรียนคิดว่าในส่วนของปัญหาที่มักจะเกิดขึ้น

แต่ว่าในส่วนของการกลั่นกลองเนื้อหาเพื่ออะไรเหมาะไม่เหมาะ
เพื่อไม่ให้ทั้งคนถูกละเมิดในส่วนของสถาบัน
และคนถูกละเมิดคือคนที่พูดนะคะหรือว่าแสดงกิริยาใดก็แล้วแต่
คือไม่ว่าใครเนี่ยถ้าไปละเมิดกันเนี่ย
ฉันว่าเชื่อว่าเขากรองอยู่แล้วแต่ปัญหาก็คือว่า
ถ้ามันมีการถ่ายทอดสดสถานการณ์จริง
คำถามคือว่าถ้าเขาถ่ายซึ่งมันเป็นเหตุที่เกิดจริง
แล้วเขาต้องโดนพิจารณาว่าผิดด้วยหรือเปล่าคะ
อันนี้แล้วแต่บริบทนะฮะ
คือต่อให้เป็นสื่อหลักเนี่ยถ้าไปทำแล้วมันมีปัญหาเนี่ยมันก็ต้องคุยกัน
เพราะเอิญของของสื่อเก่าเนี่ยสื่อพวกเราเนี่ยมันก็จะมีตัวสถานีช่วยกรองอยู่
แล้วถ้าตักหนักเบาเกินเลยเนี่ยกศชก็จะไปคุยกับพวกท่านเอง

แม้ว่าเนื้อหาจะเป็นการถ่ายทอดเพียงการถ่ายทอดสด
โดยที่ไม่ได้เกี่ยวกับการกลั่นกรองเราไม่ได้จัดฉาก
เราไม่ได้คือคือเราเช่นเช่นเราตั้งกล้อง
เราไม่ทราบเลยว่าบนเวทีพูดอะไร
เราไม่ทราบเลยว่าจะมีใครพูดอะไรขึ้นมา
เราไม่ทราบเลยว่าคนจะแสดงกิริยาแบบไหน
คำถามคือคนที่ถ่ายทอดก็ผิดเหรอคะ?

คือหมายความว่าเราต้องรับผิดชอบก่อน
เพราะกฎหมายให้เรากำกับตัวเอง
เราควรจะต้องรู้ว่ามันมีความเสี่ยงหรือไม่มีความเสี่ยง
ทีนี้เนี่ยคนที่บกที่ส่วนกลางเนี่ยกับภาคสนามเนี่ยเขาลิงก์กันอยู่

เพราะฉะนั้นช่องทีวีของเราเนี่ยเวลาเราไปถ่ายทอด
มันก็จะมีกระบวนการในการคัดกรองมีการตรวจสอบอย่างดี
ถ้ามันมีความผิดพลาดหรือหลุดไปเนี่ยมันจะแป๊บเดียว

แต่สื่อใหม่นี่มันเราไม่รู้แล้วแต่คุณจะไปรับของใคร
เอกชนคนหนึ่งคนเนี่ยเขาก็ส่งได้นะ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะบอกผิดหรือไม่ผิดเนี่ยมันคงต้องคิดต่างกันอีกมั้งครับ
เพราะว่าระหว่างคนที่เป็นสื่อเก่า ซึ่งมีองค์กรอย่างดีกำกับดูแลควบคุมมือผู้เชี่ยวชาญเนี่ย
กับน้องที่เป็นคนคนเดียวเนี่ยที่ทำสื่อใหม่เนี่ยแล้วออกไปทำเนี่ยบางทีอ๋อ
แต่ถ้าเป็นองค์กรนี้ก็ต้องมองอีกแบบหนึ่งนะฮะ
คือถ้าเป็นตัวบุคคลทนแต่ว่ามีอยู่อันหนึ่งรู้สึกที่เขาเจอปัญหาเขาไปทำทางสื่อออนไลน์แล้วเป็นองค์กร
อันนั้นน่าจะต้องคุยกันให้ดี
คือเราเอาอย่างนี้นะคะคือบนพื้นฐานที่เรา เรายืนยันตรงกันคือเราไม่ต้องการให้ใครละเมิดใครทั้งนั้นนะคะ
แต่ทีนี้เราเอาเรื่องนี้มาจับตรงที่ว่าคือถ้าสื่อออนไลน์เหล่านี้
ก็คือรวมแล้วถ้าสื่อออนไลน์ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยนะคะเขาไม่ได้มีส่วนในการจัดฉากหรือว่าจัดตั้ง
ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงตั้งกล้องแล้วก็ปล่อยเสียงและภาพเพื่อให้คนเห็นว่าเกิดอะไรขึ้น
คำถามคือเขามีส่วนตรงไหนถ้าเขาจะผิดบ้าง
ควรจะระมัดระวัง ถ้าเอามาตรฐานสื่อกลางมาเทียบคือ คุณต้องบอกเจ้าหน้าที่ภาคสนามว่าเวลาจะออกรายการหรือจะไปถ่ายทอดเสียงคุณต้องระวังนะไม่ให้มันหลุด

ถ้าไปหลุดคำพูดที่ไปละเมิดคนอื่นเข้าเนี่ย โดยเฉพาะเป็นสถาบันเนี่ยคุณก็ควรจะระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง
เพราะฉะนั้นถ้าสื่อใหม่เนี่ยโดยมาตรฐานเดียวกัน เขาก็ควรจะมีความระมัดระวังนะฮะแต่ว่า อันเนี้ยผมก็ไม่รู้ทางดีอีเขาใช้ วิธีคิดแบบ นี้หรือเปล่าค่ะ ไม่เป็นไรเพราะเรียนเรียนเชื่อว่าเดี๋ยวเราคงจะต้องคุยเรื่องของบริบททีวีอีกนะคะคือเอางี้เพื่อย้ำอีกทีหนึ่งนะคะคือไม่ว่าใครละเมิดใครก็แล้วแต่

ใช่ทีนี้ดิฉันก็เลยจะถามว่าในกรณีของเมื่อถ่ายทอดการชุมนุม แล้วเป็นสิ่งที่เขาแสดงออกจริง นะคะสมมุตินะคะสมมุติว่าสิ่งนั้นถูกตีความโดยกฎหมายอื่นว่าละเมิดคำถามคือความรับผิดชอบต้องอยู่ที่สื่อซึ่งถ่ายทอดเพียงตั้งกล้องด้วยเหรอคะเราไม่ได้พูดถึงกรณีนักข่าวรายงาน มีอืม อืมบทบรรยายโดยคนอื่นนะคะเราพูดถึงการตั้งกล้อง เขาบอกให้ให้ระวังและมีความรับผิดชอบไงคุณเพราะว่าเวลาคุณไปไปถ่ายทอดตั้งกล้องไว้แล้วคุณบอกเฮ้ย
แล้วมันลันออกมาเอง คุณไปถ่ายคนที่พูด สมมุติว่าเป็นคนที่เขา ไป พูดจาแล้วไปหมิ่นประมาทคนอื่นเนี่ย โดยที่คุณไม่รู้อะ อันนั้นมันก็ไม่เหมาะสมอยู่แล้ว ซึ่งคุณควรจะระวังเองนะฮะมัน จะ บอกว่าผิดเนี่ยนะ มันก็ไม่ใช่ว่าผิดกฎหมายหรือ่า อ่า ซึ่งไม่ใช่สมมตินะคะถ้าสมมติมันมีการ ละเมิดอยู่อผิดมันผิดจริยธรรมมากกว่าที่คุณไม่ระมัดระวังไม่ดูแลการกำกับดูแลการออกอากาศ

ก็ไม่ก็เหมือนกัน แล้วมันแตกต่างอะไรกันกับการตั้งกล้องถ่ายแล้วจังหวะนั้นมีคนพูดขึ้นมาซึ่งสิ่งที่พูดถูกตีความว่าละเมิดคะ
ก็มันก็ต้องดูบริบทไงฮะคือสุดท้ายเนี่ยถ้าคุณทำโดยการที่มันเป็นลักษณะที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยมันตัดสินได้ยากนะเพราะว่าคนที่อยู่ในที่ชุมนุมทั้งฝั่งของตำรวจทั้งฝั่งของผู้ชมเนี่ยไอ้โทษผู้ประท้วงเนี่ยเขาถูกกระทำอันนั้นคุณถ่ายไปมันไม่มีปัญหาอะไรนะฮะเพราะว่ามันเป็นการถ่ายปรากฏการณ์ที่
เกิดขึ้น แต่เวลาคุณไปถ่ายคำพูดของคนที่เข้าไปหมิ่นประมาทอะคุณต้องระวังแค่นั้นเอง อันนี้อันนี้สื่อต้องต้องมีคือสื่อต้องมี เขาเรียกอะไรอะคือคุณต้องมีประสบการณ์แล้วคุณก็ต้องเตรียมตัวไว้อะว่าเฮ้ยลักษณะนี้เวลาคนอยู่ที่สนามอะผมเผอิญเคยเคยค่ะ แต่เราไม่รู้จังหวะที่เขาจะพูดขึ้นมานะคะ เป็นโฆษก ผมเคยเป็นโฆษกมาเป็นสิบปีนะฮะโฆษกวิทยุของกองทัพเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าสถานีเนี่ย เวลาผมจะสัมภาษณ์ ค่ะ ค่ะ
พูดเท่าเท่ากันใช่ค่ะใช่ป่ะฮะใช่ค่ะแล้วเราบางครั้งเรามีประสบการณ์จนกระทั่งรู้ว่าเฮ้ยคำพูดแบบเนี้ยอีกหน่อยจะไปละเมิดคนอื่นปั๊บเราต้องตัดบทหยุดให้ได้แต่จริงนี้มันเป็นเพราะเราเนี้ยเป็นโคสกแล้วเรากำกับอยู่ค่ะแต่ถ้าเราบอกเราตั้งกล้องไว้เฉยเฉยแล้วกล้องมันลันไปเรื่อยแล้วไปเจอคนแล้วมินประมาท

ในประเด็นเรื่องการละเมิดที่ฉันเข้าใจว่าทางทาง